พูดหน่อยว่านะตอนนี้มันมีความเข้าใจอะไรบ้างที่เราถูกเข้าใจผิด
หรืออะไรบ้างที่เราอยากให้เขาเข้าใจมากกว่าที่เห็นในข่าว
จากการแสดงออกของแต่ละโรงเรียนหรือแม้กระทั่งโรงเรียนเราอย่างเดียวก็ได้ค่ะ พี่ก่อนครับ
คือผมอยากให้มองนักเรียนนะครับผมในฐานะเป็นพลเมืองไทยคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ที่มีสิทธิ์แล้วก็มีเสียงในการแสดงออก คือไม่ว่าเราจะมีการแสดงออกหรือเรามีแนวคิดอย่างไรอะ
เราสามารถอยู่ร่วมกันโดยเคารพซึ่งกันและกันได้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราเป็นนักเรียนนะครับผม
แล้วเราก็ถูกลดทอนคุณค่าด้วยการที่บอกว่านักเรียนเนี่ยเป็นผู้ที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาและยังไม่รู้โลกมากพอ
ผมคิดว่าจริงเราเติบโตขึ้นทุกวันนะครับผมแล้วก็คือเราเรียนรู้จากเรื่องต่างได้
แล้วก็ผมคิดว่าการเข้ามาถึงของอินเตอร์เน็ตผมทำให้เรารู้อะไรที่มากแล้วก็กว้างขวางครับผม
ผมคิดว่าอยากให้แบบไม่ว่าผู้ใหญ่หรืออายุเท่าไหร่ผมไม่อยากใช้อายุเพื่อแบ่งแยก
แต่ว่าผมอยากให้เคารพซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็อยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับผมว่า
เพื่อนทุกคนที่กำลังต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตยหรือว่าเพื่อ สิ่งที่ตัวเองเรียกร้องครับผม
อยากให้ทุกคนสู้ต่อไปนะครับผมการที่เพื่อนๆถูกคุกคามหรือกดขี่ผมก็คือ
แซคค่ะ ครับเรื่องการเมืองเนี่ยทุกเรื่องแหละครับที่เป็นเรื่องทัศนคติอะ
จากจะไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วมันยังเกิดความคิดที่ไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติมากอยู่แล้ว

ที่เรียกพี่ค่ะ อันนี้คิดตรงกัน ครับ ก็ ครับเป็นเรื่องปกตินะครับ

สำหรับแซคมันเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกันครับ

อยากให้ถามตัวเองอีกครั้งนึงว่า

เราต้องการอะไรจากการกระทำนั้น

แล้วคิดว่าการกระทำที่เราจะไป take action นั้นอะ

มันมันภาษาที่เราใช้ออกไป
ที่เราพูดออกไปอยากให้เขาได้รับฟังเรา

ตะโกนตะโกนตะโกนใส่คำหยาบคายใส่กันเหรอครับ

ถามตัวเองอีกครั้งนึงว่าจริงเราต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร
แล้วสิ่งที่ทำอยู่มันเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้จริงหรือเปล่า

คือไม่ใช่ให้ความสำคัญเฉพาะ

เพราะมันมีผลต่อการสื่อสารใช่ไหมคะ

กังวลใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าประเทศเรานะครับ

ถูกนะคะค่ะ ปิดท้ายที่เก้า
ครับก้าวอยากจะบอกอะไรแทนเพื่อน

ก็อันนี้อยากจะขยายความไม่ได้แค่ในภาคีนะฮะ
ก็อยากจะให้เป็น New Normal ไปเลยว่า
การตั้งคำถามเนี่ย ความการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ไม่ใช่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยมันเริ่มมาจากการตั้งคำถามฮะ
ตั้งคำถามว่าทำไมอย่างไรเพราะอะไรเมื่อไหร่เป็นยังไง
และ มีความคิดและทัศนคติที่มุมมองของคำถามที่ว่า
เฮ้ยมันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเราทำส่วนนี้ให้มันดีขึ้น
มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนจากตรงนี้มาใช้อีกส่วนหนึ่ง
มันจะดีกว่าไหมถ้าเราช่วยกันมันจะดีกว่าไหม
ถ้าเราร่วมสู้ไปด้วยกันและอนาคตเป็นของเราฮะ

จับภาพน้องทันไหมคะ ไม่ไม่ได้ปิดกั้นจับภาพใหม่สิคะ
คือที่มาคุยกันเนี่ยนะคะคือก็ต้องบอกตรงไปตรงมาว่าขอบคุณมากที่อย่างน้อยเปิดใจได้แลกเปลี่ยน
เพราะว่าเราคนละเจนเนอะเราคนละรุ่นนะคะแต่ว่ายังเปิดโอกาสให้ได้รับฟังแล้วก็พูดคุยกันส่วน
เรื่องของเนื้อหาของแต่ละวงการชุมนุมนะคะหรือว่าในแต่ละโรงเรียนจะเป็นอย่างไร
อันนี้เราต้องเปิดใจเพื่อที่จะรับฟังเขาจริงนะคะว่าเนื้อหาของเขาเป็นอย่างที่เราคาดการณ์หรือเปล่า
แต่ในเรื่องของการแสดงออกคือมันเหมือนกับการสะกิดนะคะว่าเขากำลังต้องการส่งเสียงในสิ่งที่มันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วนะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าในรั้วสถาบันการศึกษาไม่น่ามีคำอธิบายอื่นที่ไม่สามารถแสดงออกในเรื่องของสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของทุกความคิดได้
นอกเหนือจากนี้นักเรียนนักศึกษานิสิตไม่ใช่คนที่น่าห่วงเท่านั้นนะคะแม้กระทั่งคนที่เป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์ในพื้นที่ที่ตัวเองทำงานในสถานศึกษาเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน
เผลออาจจะมีปัญหาหลังจากนี้ต่อจากเด็กก็ได้นะคะฝากดูแลคนอีกกลุ่มนึง